ช่วงนี้ที่บุรีรำอากาศจะหนาวแล้ว
อากาศหนาวอ้าวดื่มเหล้ากันดีกว่าจ้า

แต่คนดื่มเนี่ยเป็นพระสงฆ์
ตั้งวงกงเล่าใช้คำว่าเป็นประจำ
งเหล้าขาวแล้วคุณรู้ไหมว่าคนที่ทนไม่ไหว

เจ้าอาวาสรู้มานานแล้วเตือนแล้วเตือนเล่าเฝ้าแต่เตือนก็ไม่เป็นผล
หาโอกาสเหมาะพอรู้ว่านั่งโก๊งกันอยู่โทรแจ้งตำรวจเลย

เออนี่ค่ะตำรวจสพเมืองบุรีรำได้รับแจ้งมา
จากเจ้าอาวาสวัดป่าบุรีรัฐหรือว่าวัดหนองแปบนะคะ
ว่ามีพระลูกมัดเมาอยู่ในวัดก็เลยนี่เลยมากันหลายนายเลยค่ะ
เข้าไปที่กุฏิสองชั้นท้ายวัด
ไปเจอพระป่นประจวบสุขวัยสามสิบเก้าปี

กับพระวีรเดชศรีสวัสดิ์วัยห้าสิบปี

โอ้โห ทั้งมึนทั้งเมา

ในห้องเขาเปิดเพลงคลอด้วยนะ

มันต้องสร้างบรรยากาศ เออเปิดคลอตลอดเวลา
ตรวจสอบไปเจอขวดน้ำดื่มแต่ข้างในไม่ใช่น้ำดื่ม
มันเป็นเหล้าขาวค่ะเหลืออยู่ครึ่งขวด
ตำรวจก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน

ก็ยอมรับสารภาพว่าดื่มเหล้าขาวจริงค่ะ
โดยนัดกันมานั่งดื่มเป็นประจำ

ดื่มทำไมอะคือจริงเป็นพระสงฆ์อะศีลห้าเองอะ

โอ๊ย มันปวดเมื่อยร่างกาย
ก็เลยต้องดื่มแก้อาการปวดเมื่อยแล้วก็แก้หนาว
นี่ถ้าคุณปวดเมื่อยร่างกายแล้วดื่มเหล้าแล้วหายเมื่อย
นี่แปลว่าคุณเป็นแอลกอฮอลิกเลยนะ

ก็เขาว่าอย่างนั้นแล้วก็มันคลายหนาว

ก็สร้างบรรยากาศ โอ้โห พระครูบุรีรัฐพัฒนาเจ้าอาวาสค่ะ

ที่ผ่านมารู้มาตลอดเลยนะว่าพระสองรูปนี้
ชอบแอบดื่มเหล้าแต่ว่าไม่มีหลักฐาน
ได้แต่คอยตักเตือนไม่ให้ทำผิดศีลค่ะ
จากการสืบทราบปรากฏว่ามีคาราวาสคนในหมู่บ้านนี่แหละไป แอบซื้อมาให้พระดื่ม นี่บาปหนักเลยนะคะเนี่ย พอเจ้าอาวาสรู้ว่าวันเนี้ยนัดกันดื่มว่า อ๋อ
แจ้งตำรวจเลยโทรแจ้งตำรวจมาเลยแล้วก็เจอหลักฐานจะแบบนี้
ก็เลยให้ศึกจากการเป็นพระทันทีจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่าง
แล้วก็เตือนพระรูปอื่นไม่ให้กระทำในลักษณะแบบนี้อีกค่ะ
บางคนเนี่ยก็ต้องขออภัยนะ
บางทีไปหากินในคราบพระเหลือง
ก็อยู่สบายมีคนใส่บาทมีเอาเงินปัจจัยมาถวาย

แต่ไม่อยากให้หมดศรัทธาในพุทธศาสนานะคะเพราะว่า
ยึดถือในพระพุทธเจ้ายึดถือในหลักธรรมคำสอน
แล้วก็พระสงฆ์เนี่ยคือเป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดพุทธศาสนา